ไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

ทำให้รถกระบาดที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทัน

ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังใช้เครื่องตัดทาง
นำตัวนายชาตรีภาพเทียมอายุสามสิบเจ็ดปี
ออกมาจากรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อได้อย่างปลอดภัย

ตกร่องกลางถนนบริเวณหน้าปั๊มน้ำมัน
พื้นที่ตำบลหนองแวงศกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น

งไปประมาณยี่สิบเมตรพบรถกระบะสีดำ
เสียหลักตกข้างทางสภาพหน้ารถพังยับเยิน
มาบนไหลทางพบรถกระบะสีขาว
จอดในลักษณะขวางถนนด้านข้างฝั่งคนขับ

นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หน้ารถ
พังเสียหายคนขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลก่อนนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ

แล้วเกิดเสียหลักพลิกคว่ำตกร่องกลางถนน
จังหวะนั้นมีรถกระบะสีดำขับมาประสบเหตุพอดี

ขณะรถจักรยานยนต์ขี่ออกจากหมู่บ้านชนซ้ำอีก
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีรถกระบะสองประตูสีเทา
บรรทุกกระสอบขวดพลาสติกจำนวนมาก
สูงเกินหลังคารถประมาณสามเมตร
บริเวณท้ายรถพบกระสอบบรรจุขวดพลาสติก

ใกล้กันพบนายเอสัญชาติเมียนมาร์อายุ ยี่สิบแปด ปี
อยู่ในสภาพได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย
ที่บริเวณข้อเท้าหักไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น

สอบถามนายเอทราบว่าก่อนเกิดเหตุ

แล้วให้เขานำเชือกขึ้นไปรัดกระสอบพลาสติกให้แน่น

เนื่องจากมีรถบรรทุกสิบแปดล้อวิ่งสวนทางมา
ทำให้เขาเกิดเสียหลักกลิ้งตกลงมาพร้อมกับกระสอบ

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์
บนถนนสายนครพนมสกลนคร

ทางเข้าบ้านนาโพตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมือง
ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีบรอนสภาพหน้ารถพังยับ
มีนายเปรมสุขจันทรวงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ

ใกล้กันพบนายเปปซี่อายุสี่สิบปี

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล

ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถกระบะบรรทุกผักและผลไม้
เพื่อมุ่งหน้าไปตลาดสดเทศบาลนครพนม

มีรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมาอย่างเร็ว

ทำให้รถจักรยานยนต์ชนประสานงา

เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน